ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูนาทีชีวิตดีกว่า
คือต้องบอกว่ามันเป็นนาทีเฉียดตายจริง
มีพนักงานกวาดถนนคนหนึ่งชื่อป้าพิม
ก็ทำงานอยู่กวาดถนนไปกวาดถนน

รถอะพุ่งเฉียดป้าพิมไปแบบ
เฉียดไปนิดเดียวเฉียดแขนป้าพินไปนิดเดียว

ป้าพิมบอกกวาดเกินเลยไม่กวาดแล้วจ้า

ลงจังหวะกวาดลงอะก็โดนแล้วนะ แล้วดูสภาพรถ ค่ะ โอ้ยเนี่ย
คุณแล้วเหตุการณ์เกิดสดร้อนตีสี่ที่ผ่านมานี่เอง ใช่
ที่สำคัญนะเฉียดสารไปนิดเดียวเหมือนกันนะ ใช่เนี่ยเกิดเมื่อวานนี้ตีสี่โอ้โห
ป้าพิมกับใจหายใจคว่ำเลยอะค่ะ ส่วนตัวนะผมว่าสารนี้คุ้มครองคุณป้าไว้
อะมามาดูกันว่ามีอะไรคุ้มครองป้าพิมเอาไว้นะคะ คือเราส่งคุณปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ค่ะ
ไปถามเจ้าของอู่ก่อนตรงนั้นเห็นไหมมันมีอู่ซ่อมรถอยู่อะตรงเนี้ย
หน้ากล้องวงจรปิดเนี่ยก็ลงไปถามเจ้าของอู่ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าไม่รู้เลยตีสี่กว่าเขานอนอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงดังสนั่นเลยอะ
คล้ายกับเสียงรถชนนะคะ แล้วทีนี้พอได้ยินปุ๊บเขาก็ออกมาดู
พอลงมาดูเท่านั้นแหละเอ้า เศษกระถางต้นไม้หน้าบ้านกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
แล้วก็เห็นรถเนี่ยพังยับเยินคว่ำจอดอยู่ตรงนั้น
แต่คนขับเนี่ยเดินออกมาจากรถได้นะคะบาดเจ็บแค่เล็กน้อย
ห่างออกไปก็เห็นพนักงานกวาดถนนยืนอยู่ด้วยอาการแบบเหมือนยังหายใจไม่ทั่วท้องเลย
ยังตกใจอยู่อะค่ะทีมข่าวเราเลยไปหาพนักงานกวาดถนนคนนี้
ป้าพิมอุ่นอาวรอายุห้าสิบสามปีบ้านป้าพิมเนี่ยอยู่พุทธมนตรสายสอง
เป็นพนักงานรักษาความสะอาด อยู่พื้นที่สำนักงานเขตตลิ่งชัน
นี่คือป้าพิมอืมป้าพิมบอกว่าอุ้ยตอนนี้ใจยังไม่หายเต้นเลยอะ
ยังตกใจอยู่เลยไม่อยากจะคิดว่าถ้าเกิดมันเขยิบมาทางขวาอีกนิดเดียวเนี่ย
คงไม่ได้มานั่งเล่าเรื่องให้ฟังแบบนี้แน่
เห็นจังหวะรถวิ่งเฉียดไปแค่แวบเดียวเองถือเป็นการรอดตายปาฏิหาริย์มากๆ

เพราะอะไรรู้ไหมพระองค์นี้สามีให้ไว้ก่อนเสียชีวิตค่ะ

พิมบอกก็เชื่อเหมือนกันแหละว่าที่รอดมาได้
น่าจะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ห้อยเอาไว้นี่แหละ
เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ป้าพิมเฉียดตาย
ก่อนหน้านี้ค่ะป้าพิมโดนรถพ่วงสิบแปดล้อชนมาแล้วนะคะ

แต่ว่าจากอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้ขาป้าพิมได้รับบาดเจ็บ

ก็คือยังไงนะเรากวาดใจเย็นก็กวาดของเราปกติ
ฝ่ายปกติเราไม่รีบไม่ร้อนเพราะเราไปเร็วนะ

รถมาน่ะผ่านไปเห็น
แล้วเข้าไปแล้วเข้าไปชนต้นไม้ก็เห็น

แล้วจังหวะนั้นเดินไปไหนไม่ได้

แล้วมีคนรถรถเข้ามาข้างหลังเขาก็จอด

ก็มีแค่เนี้ยนี่นี่เป็นนี่เป็น

พี่นี่พี่เขาให้มาเขาไปเช่ามา

อย่างที่บอกว่าเขาบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะคะ
ก็รีบมาขอโทษป้าพิมเลยมาพูดคุย

ดื่มมาแล้วหลับในตรงนั้นพอดี

ดื่มมาแล้วหลับในตรงนั้นพอดีไง

พิมแกไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรด้วย

แต่ยอมรับเลยนะคะว่าอาชีพของแกเนี่ยมัน

ระยะเวลาทำงานก็เป็นช่วงเช้ามืด
ตีห้ายาวไปจนถึงบ่ายโมง

แต่ไอ้ตีห้าอย่างนี้ตีสี่ตีห้าแบบนี้มันมืดนะคะ

หลายคนที่ประกอบอาชีพเดียวกันไม่ได้โชคดีแบบป้าพิม
บางคนบาดเจ็บบางคนพิการ
บางคนถึงขั้นเสียชีวิตด้วยซ้ำอะค่ะ

ฟาดเคราะห์แล้วก็ไปทำบุญด้วยนะคะ